บันเทิงไทยรัฐกันแบบครบแก๊งเลย
ทั้งน้องปัดน้องภูมิไกด์ฟิล์มซาร่า
คือในเรื่องเนี่ยพี่แอร์เนี่ยเขาเล่นเป็นแบบเป็นคุณแม่มีลูกห้าคนค่ะ
แต่วันที่มาไทยรัฐทีวีเนี่ยเขาพกลูกสะพ้ายน้องน้ำตาลมาด้วยนะ
ในจอนี่เห็นดราม่ากันสุดฤทธิ์
เต้นแรงเต้นเป๊ะเต้นทุกที่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แถมบางทีเนี่ยยังพาแม่แอนเต้นด้วย

น้องฟิล์มฉัดดาวนี่แหละค่ะที่ถ่ายคลิปจนคนเข้ามาดูเป็นล้านวิว
ซึ่งสาวเนี่ยเขาถนัดเต้นกันใช่ไหม
แต่หนุ่มกองนี้เขาถนัดอะไรรู้ไหมคะ
เขาถนัดอวดซิกแพคกันค่ะคุณผู้ชม
ทั้งน้องปรัดน้องภูมิน้องไก๊อุ้ยลงสระว่ายน้ำทีเนี่ย
โซเชียลแข่งกันแชร์ภาพสนั่นหวั่นไหวเลยล่ะค่ะ
ในเรื่องผมเป็นนักมวยแต่ว่าในเรื่องพี่ผมเป็นตำรวจนะครับ
แข่งกันแล้วก็แบบมีถอดเสื้อบ้าง

ต้องเปิด ไม่เชื่อต้องเปิดโชว์ ต้องเปิดโชว์ ไม่ได้ไม่ได้

ล้านกว่านะที่เต้นกับหนุ่ม
ไอ้ที่ว่าแค่แตะแล้วก็แบบเออแค่นั้นอะ
ต้องบอกว่าวันนี้ด้วยความที่น้องเริ่มเข้าวงการแล้ว

ว่าน้องสาวน้องชายในเรื่องเนี่ยเขาเข้าวงการกันแล้ว
วันนี้เรียกว่าเบรกตรงไหนถ่ายตรงนั้นเลยค่ะ
น่ารักสดใสกันทั้งห้าคนเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
ต้องบอกว่าแต่ละคนเนี่ยฝีไม้ลายมือทางการแสดงไม่ธรรมดานะ
วันไหนเข้ากองตามด้วยนะไปดูน้อง

แน่ใจนะ